เตือนภัยสำหรับคนที่ไม่รู้เหมือนเรา ตู้เย็นจะ
เหตุเกิดก็คือ นี่น้องสุธิรักเอาเทียนมาให้แล้วฉันไม่รู้
ฉันนึกว่าเป่าดับแล้ว มันเป็นเทียนที่เป่าไม่ได้ ดีแค่
อันไหนที่มันไม่ไหม้ห้องไม่ไหม้ตู้ไม่ไหม้กูเนี่ย
เกือบตาย หัวจะปวด
โปรดติดตามตอนต่อไป

มีคำถามมาเยอะมากเลยค่ะที่ถามว่า

แต่ไม่รู้หรอกว่ามันมีประกายไฟ
แล้วเอาใส่ตอนที่ไฟติดเลยเหรอ

คือฉันไม่รู้ไม่รู้จริงๆ

มันเกิดจากอะไรมันถึงติดไฟ
ฉันก็อยากรู้ตรงนี้ด้วย
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ของคุณแม่คนนี้นะคะ
นี่ถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้แม่ต้องเพิกเฉยแน่นอน

สิ่งที่น้ำลินกำลังจะสื่อก็คือทุกคน
มันเป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป